คุณผู้ชมคะปัญหาโลกแตกเหมือนกันนะเพื่อนบ้านที่อยู่ติดกัน
หนึ่งในปัญหาท็อปฮิตก็คือเรื่องของการจอดรถขวางหน้าบ้าน
อันนี้เป็นจริงค่ะ
ด่ากันก็บ่อยตีกันก็แล้ว
นี่ไงคือเขาบอกว่าสุดทนแล้วเพื่อนบ้านมาจอดรถขวางทางเข้าออก
ต่อให้ฉันน่ะไม่ค่อยได้กลับบ้านหลังนี้แต่เธอก็ไม่ได้มีสิทธิ์มาจอดรถปิดหน้าบ้านฉันแบบนี้
แถมพอบอกให้ไปเลื่อนนะทอดไข่อยู่ รอไปก่อน

ใช่ค่ะยืนรอเลยรอให้ทอดไข่เสร็จค่ะ

แต่ฝั่งนี้เขาบอกโอ๊ยมันเกิดทุกครั้งนะ
มันเกือบทุกครั้งที่ทอดไข่อยู่หรือเปล่าก็ไม่ใช่
เออแต่ว่าทุกครั้งมาจอดขวางหน้าบ้าน
ทุกครั้งที่ฉันกลับมาบ้านฉันเนี่ย
มีรถบ้านเธอมาอยู่หน้าบ้านฉันตลอดเลย
เธอต่อให้ฉันไม่ค่อยกลับเข้าบ้าน

เธอจะมาจอดขวางแบบนี้มันไม่ได้
บอกว่าจริงเรื่องนี้มันเป็นปัญหาโลกแตกจริงนะ

อยู่ที่อำเภอพระสมุทรเจดีจังหวัดสมุทรปราการ
คุณผู้ชมหมู่บ้านคุณผู้ชมเป็นหรือเปล่า
แบบนี้มีวิธีการแก้ไขปัญหายังไง

ปัญหาโลกแตกฮะ จริงค่ะ
แล้วเหตุการณ์นี้ฝั่งเจ้าของคลิปเอง

มาจอดขวางปิดทางเข้าออกตลอดเลย

บางทีไม่มีคนมาย้ายรถให้

ไล่เหตุการณ์ล่าสุดคือเมื่อวานนี้เลย
บอกให้เพื่อนบ้านมาขยับรถให้หน่อย
แต่ฝั่งนั้นก็โทรมาเมื่อกี้บอกว่าอะไรนะทอดไข่อยู่ใช่ไหม ครับ
นี่ต้องรอนะรอจนเพื่อนบ้านทอดไข่เสร็จ
แล้วโอ้โหกว่าจะมาเลื่อนกระบะให้เนี่ยรออยู่นานเลยอะ
แถมตอนที่ขยับกระบะออกสีหน้าท่าทางก็ไม่พอใจ
มันก็เลยกลายเป็นมีปากเสียงกันแบบเมื่อกี้ค่ะ
คือฝั่งเจ้าของคลิปเขาบอกว่าบ้านหลังนี้ไม่ค่อยได้มาอยู่หรอก
เดือนนึงก็กลับมาแค่สองสามครั้งเอง
ทีไรน่ะเจอแบบนี้ตลอดเลยวันดีคืนดีนะฝั่งเพื่อนบ้านรถน้ำต้นไม้มาก็มาสาดใส่รถของฝั่งเจ้าของคลิปด้วย ถึงแม้ว่าฝั่งนั้นเขาจะอ้างว่าเขาอยู่มาเป็นสิบปีจอดขวางคิดว่าบ้านนี้ขายไปแล้วไงคิดว่าไม่มีคนอยู่
จะมีคนกลางแก้ไขปัญหานี้ได้ไหมเนี่ย
เราก็ไปถามเหมือนกันนะเพื่อนบ้านที่เขามาจอดขวาง
ฝั่งคุณสุนิสาเขาก็บอกว่าจอดกระบะคันขาวน่ะ

แต่ทีนี้คือบ้านมันก็คุณผู้ชมอย่างที่เห็น
ถนนมันก็ไม่ได้กว้างมากหน้าบ้านมันก็ไม่ได้ยาวมาก
แต่ว่าเคยมีปัญหามาก่อน

เขาก็เคยจอดรถเกินมาหน้าบ้านฝั่งเราเหมือนกัน
เราก็ไม่เห็นว่าอะไรเลยทีตอนเขาจอดเกินมา
ทำไมพอเราไปจอดหน้าบ้านเขาบ้างทำไมมันกลายมาเป็นปัญหา
และอีกอย่างหนึ่งคือก็เข้าใจนะ
ว่าฝั่งเขาจะเข้าบ้านแล้วมาเห็นรถบ้านเราจอดขวางอยู่ใช่ไหม

อยู่บ้านติดกันมีน้ำใจกันหน่อยสิ

ตั้งแต่เกิดเรื่องที่เราไปเอาเรื่อง
ก็เข้าใจความรู้สึกเขาที่ว่า
เวลามาบ้านทีไรต้องมาขอเขยิบรถเหรออะไรอย่างนี้
หนูก็เข้าใจแต่ความจริงอะหนูอะอยากให้น้องเขาพูดแบบ
เออพี่อะไรคือมันอยู่บ้านใกล้กันน่ะ
แล้วที่สำคัญคือเหมือนกับว่าเขาไม่อยู่เราก็ดูแลบ้านเขาได้ใช่ไหม

ใช่คือช่วยเหลือซึ่งกันเพราะว่าหนูจอดกันเนี่ย
ก็ไม่มีปัญหาอะไรกันเลยแต่วันนั้นน่ะแต่หนูก็ยอมรับว่าผิด
แต่น้องไม่สมควรที่จะพูดจาแบบนั้น
เออฝั่งบ้านที่เอารถไปจอดขวางหน้าบ้านเขา

พี่จะบอกให้หนูเลื่อนรถพี่ก็พูดกับหนูดีสิ
ทีนี้คนที่เขาเห็นเหตุการณ์อีกคนนึงที่อยู่ในหมู่บ้านนะนะ
ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรเลยนะแต่เห็นเหตุการณ์
เขาก็รู้แหละว่าบ้านหลังนี้ปกติไม่ได้อยู่ประจำ
ทีนี้ทำให้เพื่อนบ้านเขาก็เลย เอารถมาจอด ไม่ อยู่กับฉันเมื่อคื
แต่บ้านอยู่ติดกันแท้เนี่ยอรุมอร่วยกันหน่อยไหมล่ะ
คุยกันดีก็ได้จะได้ไม่ต้องทะเลาะกัน
คุณผู้ชมเรื่องนี้เนี่ยนะกำนันตำบลบ้านคลองสวนเนี่ย
มาเลยค่ะกำนันสมหมายพุ่มเจริญ
ไปเจอกับฝั่งคู่กรณีที่มาจอดขวาง
ว่าเออไปคุยกันซิจะแก้ไขปัญหายังไงดี
ฝั่งรถที่มาจอดขวางหน้าบ้านเนี่ย
คือเขาบอกว่าโอเคเดี๋ยวไม่ไปจอดแล้วหน้าบ้านนี้
เดี๋ยวหนูย้ายไปจอดหน้าบ้านพี่สาวหนูแทนละกัน

เดือนนึงเขาจะกลับมาบ้านครั้งละสองสามครั้งใช่ไหม

ไม่ต้องมาบอกบ้านหนูแล้วว่าให้หนูบ้านหนูมาขยับรถ
ส่วนทางฝั่งเจ้าของคลิปบ้าง
ที่ออกมาร้องว่ามีรถคนอื่นมาจอดหน้าบ้าน
ไปคุยแล้วนะแต่ไปกดออดเรียกไม่มีคนอยู่
เลยยังไม่ได้เคลียร์เรื่องนี้กันนะคะ อ่าฮะ
แต่ว่าเห็นว่าเช้าเราก็ไปคุยกับหลังนี้แล้วนะ
หลังที่เอาโพสต์เนี่ยเอาคลิปมาโพสต์
คือเราไปคุยเรื่องนี้เนี่ยเขาบอกว่า
จริงไม่ได้อยู่ตรงนี้ไงนานจะเข้ามาที

แต่เขาบอกว่าพี่สาวโทรมาเล่าให้ฟัง
บอกว่าวันนั้นพี่สาวจะเข้าบ้านแล้วเข้าไม่ได้
ลูกสาวก็พาหลานมาด้วยคือมีเด็กนั่งอยู่ในรถด้วยค่ะ
แบบเอ๊ะทำไมบ้านนั้นน่ะไม่ยอมรีบมาขยับรถสักทีน่ะ
บอกแต่ทอดไข่ก่อนทอดไข่ก่อนนี่แหละ
ฝั่งเราก็รออยู่กับรถตั้งนานและเด็กก็อยู่ในรถเนี่ยนะ
ใช่แล้วจริงพี่น่ะไม่ใช่คนที่โมโหโวยวายอะไรหรอก
แต่วันนั้นมันกลายมาเป็นประเด็นพอดี

แต่วันนั้นพี่คงเหลืออดเหมือนกัน

แต่คุณดิฉันว่าเรื่องนี้มันน่าจะจบนะ

พอมันไม่มีปัญหานี้แล้วมันก็ไม่น่าจะมีอะไรตามมาแล้ว
นะฮะเรื่องของเพื่อนบ้านเป็นปัญหาโลกแตก
ต้องใจเย็นกันนะเรายังต้องอยู่ด้วยกัน